สถานที่๙๐นาที

เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง

สวัสดีค่ะได้เวลาชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เราจะตีแสกหน้าต่อเนื่องหลายเรื่อง
ทั้งเรื่องหวยโอละเวงสามสิบล้าน
ใกล้จะสิ้นเดือนนี้แล้วจะจบยังไง
แล้วก็ยังมีเรื่องของตลาดแตกอีกนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเรื่องของหวยก่อนแล้วกันคุณชูวิทย์ค่ะ
ครับได้ครับเรื่องหวยเนี่ยนะเอ่อ
คุณนิวกับท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจผมไปไหนเนี่ย
ประชาชนเขาถามผมชูวิทย์ตกลงใครถูก
ก็ต้องเข้าใจท่านผู้การกองปราบนะ

ท่านคนจริงคนจังท่านเคยอยู่ทางภาคใต้
จังหวัดภาคใต้เป็นรองภูมิครับการนะฮะ

ท่านบอกว่าต่อว่าสื่อผมก็เข้าใจนะ
คือคุณนิวอย่างที่ผมบอกแหละ

เรื่องนี้เนี่ยจะโทษสื่อมันก็ต้องยอมรับ

ถูกต้องครับคือสื่อเนี่ยนำความสนใจ
ถ้าเกิดประชาชนไม่สนใจคุณคิดว่าสื่อจะลงไหม?

ผู้การกองปราบท่านก็บอกผมไม่เข้าใจ

ว่าบางสื่อเอาไปสรุปได้ยังไงเนี่ย
ขอยืนยันว่าในขณะนี้ยังไม่มีการสรุปใดทั้งสิ้น

นอกจากนั้นยังมีการพาดพิงว่ามีการออกหมายจับ
พร้อมกับตำรวจหนึ่งนายขออนุญาตชี้แจงว่า

คือท่านผู้การไมตรีเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะ
ท่านเป็นคนทำงานจริงจัง

นะฮะแหมถ้าผมยืนยันตำรวจเนี่ยเชื่อผมไหม
ต้องเชื่อผมหน่อยนะเพราะผมไม่ค่อยได้ชมตำรวจเท่าไหร่

อยากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าที่ผมเป็นหัวหน้าองค์กรปราบปรามเนี่ย

แต่เมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ผมและหน่วยงานเสียชื่อ
ดังนั้นต่อไปนี้ขอเว้นระยะกับพวกท่านสักพัก

ให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมกว่านี้
ต่อไปนี้ขออย่าเอาชื่อตนไปอ้าง
หรือเอาหน่วยงานตนไปอ้างว่ามีการเปิดเผยเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์
หากตนพูดมาในเชิงแถลงถือว่าตนรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง

เพราะสังคมกำลังจับตาดูอยู่นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ คือสังคมเนี่ยจับตาดูอยู่
คือใครออกมาพูดอะไรนิดหน่อยก็เป็นประเด็นไปหมดแล้วค่ะ
คืออย่างนี้ผมพูดให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็คง

ท่านผู้การก็บอกว่าแหมอย่ามาทำให้เสียชื่อ

เอาละเอาเป็นว่าเราคิดเอาเองแล้วกันนะตอนนี้เราคิดเอาเองเพราะอะไรล่ะ

ก็เพราะว่าแหม่เรื่องนี้หนึ่งสังคมสนใจ

ข้อที่สองคุณคิดว่าเรื่องนี้มันนานหรือยัง?

ข้อที่สามคุณว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งหมวดจรูนกับครูปีชาเนี่ย

บางทีก็เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
นะก็ผมก็สรุปให้ท่านผู้ชมง่าย
โดยที่ไม่เกี่ยวกับท่านผู้การกองปราบนะ
วิเคราะห์จากข้อมูลที่หามานี่แหละ

ก็คุณคิดว่าครูปีชาเนี่ยแรกเนี่ยคือทางภาคเจ็ดเนี่ย

พยานบุคคลเนี่ยซึ่ง

เจนู้นเจนี้เจ๊บ้าบินเจ๊พัดเจ๊เกียงสารพัดเจ๊ก็ออกมา
เขาบอกว่าเป็นอุปทานของครูปีชาในความรู้สึก
หมายถึงว่าที่ผมดูแล้วก็ติดตามนะ
เขาบอกว่าครูปีชาคิดว่าตัวเองจะถูกหรือเปล่า
เพราะว่าในคลิปเสียงเนี่ยก็บอกว่าแหม่มันมัน
คือไม่แน่ใจว่าถูกไม่ถูกแต่มั่นใจว่าเจ็ดสองหกนี่แหละแน่ นะ

ตรงที่พยานบุคคลเนี่ยผมก็ต้องบอกเสียก่อนว่า
พยานบุคคลเนี่ยท่าน ทิติราชท่านเคยพูดเองเลย

ถ้ามีพยานไหนก็แล้วแต่ท่านไม่ได้พูดว่าใคร
แต่พูดโดยทั่วไปว่าถ้าเกิดใครที่มันพูดไม่จริง
ถ้าพูดไม่จริงก็ให้รีบรับซะ
ผิดมันจะเป็นอะไรผิดมากจะเป็นผิดน้อย
โทษหนักจะเป็นโทษเบาถ้าจะสารภาพก็ให้รีบบอกเลย
ดังนั้นผมก็เลยจะพูดเรื่องพยานซะหน่อยหนึ่งว่า
การเป็นพยานเนี่ยจะทะเลอร์ทะล่าเป็นพยานเนี่ย

คือมันต้องรู้จริงนี่ค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่ทราบ ต้องมั่นใจนะ

เพราะ ไม่อย่าง นั้นเนี่ยความผิดจะสำเร็จเมื่อไหร่ถือว่า หลอกลวง
คนที่เป็นพยานเนี่ยเขามีอะไรแจ้งความเท็จ
เท็จเบิกความเท็จทำพยานหลักฐานเท็จ

สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นเรื่องของอดีตซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เพราะปัจจุบันนี้ มันสามารถย้อนไปเปลี่ยนอดีตได้ไหม

เอาอย่างนี้เรื่องของพยานน่าจะต้องมีข้อมูลรายละเอียดที่ฟัง

คุณนิวครับ ท่านผู้การกองปราบท่านไมตรีเนี่ยท่านน้อยใจนะ แต่เอาละ ผมเข้าใจท่านดี
คือ ท่านเป็น ผู้ที่ ที่พึ่ง ที่หมายพึ่งคือเป็นที่พึ่งสุดท้ายกองปราบ
เพราะฉะนั้นจะต้องให้มั่นใจก่อน
ไม่มั่นใจเนี่ยกองปราบ

แต่ใครล่ะจะเป็นเพราะฉะนั้นพยานน่าจะสำคัญมากที่จะทำให้คดีมันชัดเจน
พยานชั้นหนึ่งคือพยานหลักฐานที่ดีที่สุดที่พึงมีในกรณีในขณะนั้นนะ
พยานชั้นสองคือพยานหลักฐานอื่นที่ยังไม่ดีที่สุดที่จะพึงมี
แต่มีหลักฐานบ่งชี้ข้อเท็จจริงว่าได้มีอยู่

พยานชั้นหนึ่งที่รับฟังได้มากกว่าพยานชั้น๒
พยานชั้นสองแม้ว่าจะมีข้อเท็จจริงนั้นอยู่บ้าง
แต่ก็มีน้ำหนักรับฟังน้อยกว่าพยานชั้นหนึ่ง
ทีนี้คุณก็ต้องคิดเอาล่ะครับว่าใครเป็นพยานชั้น
เราฟังกันไปเยอะแล้วท่านผู้ชมครับ

พูดง่ายว่าฝั่งครูปีชาในที่ภาค
เขาบอกว่าเขามีพยาน
ก็มีการดำเนินการตามพยานมาโดยตลอดถูกไหมครับ

ทีนี้พยานที่มีน้ำหนักมากเนี่ย
ผมก็เคยอธิบายว่าพยานที่มีน้ำหนักมากคืออะไรครับ
คือพยานที่ไม่มีส่วนได้เสีย
พยานที่มีเหตุผลเชื่อมโยง
พยานที่มีพยานที่มีพยานแวดล้อมกรณีประกอบ
พยานคู่คือพยานหลายคนไม่ใช่พยานเดียวนะฮะ
พยานร่วมคือพยานที่ให้การเป็นพยานสำหรับทั้งสองฝ่าย

คือเห็นทั้งสองฝ่ายเลย เห็น

พยานคู่คือในเวลาเดียวกันมีคนเห็นมากกว่าหนึ่งคน
พยานที่มีเหตุผลเชื่อมโยงกัน
พยานที่ไม่มีส่วนได้เสียไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมีย

อันนี้ก็ถือว่าเป็นพยานที่มีน้ำหนักมาก

ถูกต้องครับพยานที่มีน้ำหนักน้อยล่ะ

ก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเนี่ย
ถูกไหมล่ะครับพยานที่มีเหตุโกรธเครื่องกันมาก่อน

นะฮะพยานบอกเล่า

คนก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีได้ยังไง
ก็สามารถฟังเสียงแม้ว่าไม่ได้อัดไว้
แต่มีเทคโนโลยีสามารถ

สามารถดึงเอาข้อมูลในโทรศัพท์เนี่ย
ออกมาได้แม้ว่าไม่ได้อัดไว้

พยานเท็จก็แสดงว่าแจ้งเท็จนะฮะ

โดนด้วยอีกมีทั้งแจ้งแล้วไปจดอีก

หกบอกว่าเจ็บน้อยนะ

เป็นไงคะ เจ็บมากก็ไปถึงศาล

แจ้งข้อความเท็จแจ้งข้อความ

จดข้อความเท็จเบิกความเท็จเอาความเท็จ
ไปฟ้องศาลทำพยานเท็จนำสืบเท็จ

เป็นความผิดที่ก็มีโทษหนักมากขึ้น
เยอะเยอะเพราะอะไรฮะ
เพราะความผิดเนี่ยมันสำเร็จเมื่อไหร่ครับ

แม้จะถอนฟ้องในระหว่างไต่สวนมูลฟ้อง

แม้ยังไม่ลงชื่อในคำเบิกความเนี่ย

สำเร็จสี่ทำพยานหลักฐานเท็จ

พยานหลักฐานเท็จแม้จะไม่ได้นำไปอ้าง

ถูกไหมพูดกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้

ห้า ความผิดฐานนำสืบ
แสดงหลักฐานเท็จสำเร็จเมื่อไหร่

แสดงต่อสารแต่ยังไม่ทันขึ้นไปนำสืบ
คำนำสืบคือขึ้นโดยที่คอกพยาน

แหมมันก้ำกึ่ง

บอกว่าอย่าไปฟันทงนะท่านไม่ได้พูดนะ

อันนี้ผมก็คิดเอาเองไม่เกี่ยวกับท่านแล้ว

เพราะจากข้อมูลจากที่ฟังมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
แหมระดับผมก็คงจะเหมือนกันนะ

ตลาดสดกับตลาดนัดเออมันไม่เหมือนกันนะ

ขายพวกของใช้ของแฟชั่นของกินอะไรทั่วไป
ใช่แล้วจะขออนุญาตไหมเดี๋ยวมาคุยกันครับ

วันนี้ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองท่านก็ลงพื้นที่นะ
ที่ที่ตลาดที่สวนหลวงเนี่ย ที่ป้าทั้งสองเนี่ย
ขวานฟัน ทุบรถกระบะเนี่ยที่ไปจอดแล้วก็เกิดปัญหาใหญ่โต ทุบรถ

ตลาดเป็นสถานที่ที่ พบปะกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะฮะ
ตลาดเนี่ยเป็นวิถีชีวิตอย่างที่ผมบอก
ก็ต้องขออนุญาตครับ ในการที่จะเปิดตลาด ใช่ครับการขออนุญาตมันก็มีอยู่สองประเภท
ประเภทแรกคือการขออนุญาตก่อสร้าง
เวลาที่คุณนิวอยากจะก่อสร้างอะไรสักอย่าง
ต้องขออนุญาตตามกฎหมายควบคุมอาคาร
ค่ะจะเป็นอาคารแบบไหนสถานที่อย่างไร
อาจจะไปขอกับเขตถ้าอาคารไม่ใหญ่
ถ้าอาคารใหญ่ก็ต้องไปขอกับกรทมใหญ่นะฮะ
ทีนี้การขออนุญาตอีกอย่างหนึ่งคือการขออนุญาตตลาด
ที่วันนี้ท่านผู้ว่าไปบอกเฮ้ยตลาดเนี่ยผิด
ให้เวลาเจ็ดวันนะ
ภายในวันที่ยี่สิบแปดการขออนุญาตต้องเรียบร้อย

คือการพูดของท่านเนี่ยก็ทราบอยู่ว่าเป็นการพูดเพื่อดูทิศทางของ
สื่อเรียบร้อยแล้วทิศทางของกระแส แหม
ป้าออกมาทุบอย่างนี้มันเดือดร้อนนะ
ท่านก็ทั้งสองป้ายนะท่านก็ระบายความรู้สึกสิบปีที่ผ่านมา
ติดหมายคำพิพากษาติดซะรอบบ้านเลย
น่าเห็นใจน่าสงสารนะ
ท่านผู้ว่าก็ในฐานะที่เป็นผู้ที่ดูแลประชาชนคนกรุงเทพ
ทั้งห้าแห่งเนี่ยไปเลยนะ
แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่านั่นคือ
การที่มีตลาดอยู่สองประเภทคือตลาดสดกับตลาดนัด
เจอร์เครื่องไฟฟ้าเสื้อผ้า
แต่ถ้ามีอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
เป็นตลาดสดมีขายเนื้อขายหมูขายไก่
ทีนี้มันมีกฎหมายเมื่อวานนี้พี่ผมพูดอยู่

กฎหมายควบคุมอาคารนี่เป็นอย่างที่สี่จบไปแล้ว

มันขึ้นอยู่กับกฎหมายสาธารณสุข
กฎหมายรักษาความสะอาดเรียบร้อย

ถ้าเกิดไม่มีใบอนุญาตเนี่ย

ก็โดนปรับห้าพัน

สมมุติว่าผมมีที่อยู่แปลงหนึ่ง

เข้ามาผมเก็บวันละร้อยสองร้อยสามร้อยนะไอ้

ไม่ได้มีโครงสร้างใหญ่ ค่ะ ไม่มีโครงสร้างอะไร ทีนี้

เขาก็บอกว่าห้าตลาดที่สวนหลวงนั้นไม่ได้ขอท่าน
ก็ไล่ให้ท่านผอเขตประเวทเนี่ย
ว่าตลาดเนี่ยมันก็ในภาวะหนึ่งมันก็ต้องเป็นการพึ่งพาของคนที่อยู่ก็สะดวก
ไปซื้อข้าวซื้ออะไรกินก็ตามภาษา
ก็ตลาดนัดนัดพบกัน ต่างจังหวัดท่านก็คงจะเห็นนะเดี๋ยวนี้มีตลาดคนเดิน
ใช่ค่ะ ตลาดอื่นเช่นบางทีเราขับไปเป็นตลาดสด
เกิดขึ้นเยอะมากใช่ ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดคงจะรู้ตอนเช้าเขามีตลาดนะไอ้นั่นก็ไม่ได้ขอ
คือไม่ได้ขอนี่เยอะนะครับ ปรับห้าพัน แล้วความผิดก็คือปรับห้าพัน
เพราะว่าถ้าจะไปขอจริงเนี่ยคุณนิวครับ ไม่ง่ายฮะ เพราะว่ามีกฎหมายสาธารณสุข ต้องใช้ ใช้เวลา
ซึ่งเขากำหนดให้ตลาดจะต้องมีที่ตั้งมีหลักเกณฑ์มีวิธีการ

ต้องมีโถปัสสาวะละเอียดมากครับ

ถ้าเกิดมากกว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร
จะต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสีย
เจ้าของตลาดรักษาความสะอาดเรียบร้อยจะต้องดูแลฟุตบาทค่อนข้างจะเยอะ
ดังนั้นไม่ขอคือตลาดตามกฎหมายคือตลาดในฝันแหละ
ที่มีที่ตั้งมีหลักเกณฑ์มีวิธีการมีเวลาด้วย
การจัดสถานที่ต้องสุขลักษณะตามกฎหมายสาธารณสุข
ต้องถูกต้องตามรักษาความสะอาดนะปีสองห้าสามห้าการเข้าตลาดทางเข้าฟุตบาทนะ
จะต้องถูกต้องตามสิ่งแวดล้อมด้วย

เพราะว่ารถเข็นมาเข็นวางไอ้ที่บอกร่มเหลืองร่มเขียวแหละ
ทีนี้สวนหลวงเนี่ยที่ดินราคาแพงไหม
งขึ้นมากตารางวาละแสน
ก็คือถนนศรีนครินถ้าติดถนนนี่หลายแสน
ถ้าเข้าไปก็มีท่านผอท่านบอกท่านความคิดท่านนะ

วัตถุประสงค์ในการซื้อที่แปลงนี้มาแต่เดิม
เพราะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ดินจัดสรร

คุณรู้ไหมครับที่ถนนสุธิศาลเนี่ย
สมัยก่อนก็เป็นที่ดินจัดสรรของตำรวจ

จะติดป้ายไว้นั่นคือที่ดินจัดสรร
สมัยหนึ่งคือไม่พร้อมที่จะปลูกบ้าน

พร้อมกับถนนพร้อมกับน้ำไฟสานูปโภค
เพื่อรอให้พร้อมแล้วก็มาปลูก

ก็เพราะว่าการดำเนินการ

ก็มีที่แลกบัตรอย่างนั้นไม่ต้องห่วงแล้วครับ

นิวรู้จักตลาดรถไฟไหม?

หนักกว่าไอ้ตลาดสดกับตลาดนัดอีก

เป็นตลาดที่จริงเนี่ยท่านผู้ว่า

ก็ควรจะไปเดิมเนินการให้ถูกต้อง

กว่าครึ่งเนี่ยมันเป็นร้านเหล้า ต้องเปิดเพลง ค่ะ

จะนอนได้ไหมนอนไม่ได้
แต่ถามว่าทำไมไม่ทำให้ถูกต้อง

มันมีตลาดแบบนี้เนี่ยเยอะแยะครับ
ในกรุงเทพถ้าต่างจังหวัดเนี่ย

อย่างนี้ขออนุญาตก่อสร้างหรือเปล่า

มันก็ตลาดอะไรล่ะเพราะขายอาหารก็มีขายเสื้อผ้าก็มี
เออขายนู่นขายนี่มีขายเหล้าก็เยอะ
ดังนั้นมันจะเป็นตลาดสดหรือว่าตลาดนัดหรือว่าทำเป็นตลาดรถไฟ
เข้าสาธารณสุขไหมเข้ารักษาความสะอาดเรียบร้อยไหมเข้าสิ่งแวดล้อมไหม
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยย้อนกลับไปท่านผู้ว่าบอกว่า
ที่ไม่มีใบอนุญาตต้องปิดภายในเจ็ดวัน
วันก็คือห้าแห่งนั่นแหละครับ
ขวานอันเดียวนะที่ฟันไปที่รถเนี่ยเป็นเรื่องทันทีเลยครับ
ผมต้องบอกว่าในประเทศไทยนั้นอย่าไปมีเรื่อง
ถ้ามีเรื่องเล็กเรื่องเดียวน้ำพึ่งหยดเดียวก็

คือคุณเห็นพิษสงฆ์ของกระแสสังคมหรือยัง
ดังนั้นก็ต้องย้อนกลับไปบอกท่านผู้การไมตรีนะ
ผมก็เห็นใจท่านนะแต่การที่เป็นสื่อและก็มีกระแส
เกี่ยวกับที่สังคมสนใจเนี่ยหยุด ไม่ได้เลย ค่ะ
หยุดไม่ได้เลยแม้แต่วันนี้ผู้ว่าเอง
กทมเองก็ต้องมาลงนะแม้กระทั่งผู้การเมธีเดี๋ยวก็ต้องมีสื่อไปถามท่านอีกว่ายังไงเนี่ยมียังไงสองคนเนี่ยใครจะถูกทั้งหมวดจรูนทั้งครูปรีชาค่ะ
ดังนั้นทั้งหวยทั้งตลาดเป็นวิถีชีวิต
ที่คนไทยไม่สามารถห่างหายได้ครับ
แน่นอนเรื่องราวเหล่านี้เราก็ต้องตีแสกหน้า
หาความชัดเจนและความจริงกัน
พรุ่งนี้มาตีแสกหน้ากันต่อวันนี้ลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ